นี่อาจารย์ท้าทายมากนะครับในปี สองพัน
แล้วหลังจากนี้จะมีโรคใหม่ขึ้นมาใหม่
ตัวใหม่นี้น่าจะมีการผสมกัน
อาจจะกับคน กับ สัตว์ทั่วไป
ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็จะถึงชีวิตได้
ตุลาคมใช่ไหมอาจารย์ ดาวราหู ย้าย สิบเจ็ดตุลา ราหูย้
เกิดอะไรตรงนั้นมาฮะอาจารย์สถานการณ์ก็
ราหูย้ายนี่มาอยู่ในภพ

การเมืองน่าจะเกิดการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง

ในกรุงเทพนะฮะใจกลางเมืองหลวงนะฮะ
จะมีน้ำท่วมมาเหมือนหลายปีที่ผ่านมา

จากภัยพิบัติไม่ใช่จากเรื่องราวของ

ยินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ

รายการไทยรัฐทอล์กจะรวบรวมสุดยอดหมอดูปลายปี
เพื่อดูดวงปีหน้าในปี สองพัน

เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวเองนะครับ

เป็นหมอดูที่มีชื่อมากที่สุด

อาจารย์มีคนดูถล่มทลายเลยนะฮะ

ของโสรจะนนอยู่ในปี สองพันห้าร้อย

เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องโรคโรคระบาดเนี่ย อ๋อ

เพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มความรุนแรงอะไรขึ้นมา

รุนแรงขึ้นมาคือคือจะเริ่มกลายพันธุ์

ในมุมมองดวงชะตาของโสรจะนวลอยู่นะครับ

ของเราเนี่ยไม่ไม่ควรประมาท
เพราะว่าดูเหมือนกับเบาไปนะครับ
แต่จริงเนี่ยก็อาจจะกลับมาใหม่
ครับ กลับมาใหม่พร้อมทั้ง

เพราะว่ามันเหมือนอาการหรืออะไร
หลายอย่างมันแตกต่างกัน
ตอนนี้เราคุยกันประมาณปลายเดือนพฤศจิกา
ปลายปี หกห้า ที่เราคุยกัน
แต่ว่าคิดว่าคงจะ

แต่กลับมาเป็นลักษณะที่
เกิดจากในต่างประเทศก่อน

แล้วก็เข้ามาแล้วก็ ทำให้
ของเราก็อาจจะเริ่มติดกันนิดหน่อยนะครับ
แต่ของเราเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อย
ก็น่าจะช่วงเดือนกุมภามีนา

มากกว่ามากกว่า บุคคลต่อบุคคล
อาจารย์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
โควิด สิบเก้า จะพัฒนาและกลายสายพันธุ์ชนิดที่ว่า
ติดแค่เพียงหนึ่งวันก็เสียชีวิต

แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นเป็นบางคน

ที่อาจจะร่างกายไม่แข็งแรง

ความรุนแรงมันจะสักแค่ไหนครับอาจารย์ย้อนหน่อย

มันน่าจะใกล้เคียงครั้งแรกอะ
คือแค่ติดหนึ่งวัน

แต่คิดว่าของเราอาจจะเหมือนคล้ายๆเรา
อาจจะเคยเจอเคยพบแล้วก็ หาทางแก้ไขกันมาตลอด

ตรงนี้อาจจะมีโอกาส ที่ ที่รอดพ้นอันนี้ได้ง่ายกว่า อืม

หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาจารย์บอกมันจะระบาด

ถ้าจะหมดเรื่องโควิดเนี่ยก็คงจะประมาณ สาม ปี

ปีหกเก้า นะครับ

กลายพันธุ์ก็หยุดยุติไป

หลังจากมันหมดมันจะมีตัวใหม่มาอีกเหรอ?

มันก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยก็
ลักษณะอาการโรคหรือวิธีการเข้ามา

ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็จะถึงชีวิตได้

บางคนนะครับบางคน
ที่ร่างกายไม่แข็งแรง เป็นปุ๊บตายเลย ใช่

แล้วก็น่าจะน่าจะมีบางส่วนนี่
หมายถึงว่าเคยเป็นโรคสมัยโบราณที่เกิดจากสัตว์

แล้วก็มาคล้ายๆมาผสมกับทางทางมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย

ไข้หวัดหมูไข้หวัดนก
ไม่แต่มันมันแรงมันรุนแรงนะครับ

ก็น่าจะก่อนก่อนที่จะโควิดจะหมด

ใช่ มันเชื่อมเชื่อมกันอยู่ตรงนั้น
การสูญเสียจะมากมายเหมือนที่ผ่านมาของโควิด สิบเก้า เมื่อเทียบกัน แรกๆน่าจะ

แต่พอสักพักเราก็เหมือนโควิดนะครับ

แล้วหลังจากนี้จะมีโรคใหม่ขึ้นมาใหม่ ใช่

ดาวอะไรมันบอกสถานการณ์ว่ามันเป็นแบบนั้นฮะอาจารย์
ถ้าตามดวงก็มีดาวสำคัญ

พฤหัสเนี่ยจะเดินเดินแต่ละช่อง

แต่ที่ดูจากในปี หกเก้า ดาวพฤหัสเนี่ย คือเหมือนเหมือนไปเจอ ดาวที่ร้ายๆทั้งนั้น

อีกครั้งหนึ่ง ประเทศไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ประเทศไทยก็ตามมาด้วยใช่ครับ
สถานการณ์ทั่วโลกเหมือนโควิด สิบเก้า แหละ cycle มันเป็นแบบนั้น เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อของโรคใหม่ ใช่ ใช่

แต่นี่มาจากการสัมผัส จะคล้ายๆ โควิด โควิดช่วงแรกๆโควิดช่วงแรก
พูดเพื่อกันความตกใจของประชาชนนะฮะ เราติเพื่อก่อ และเราก็ชี้แนวทางว่ามันจะเกิด
ถ้ามันจะเกิดก็หาวิธีการป้องกัน มันจะป้องกันได้ใช่ไหมอาจารย์

ถ้าป้องกันไม่ได้ตัวเลขที่มันน่ากลัวที่สุดตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้อประมาณหกล้านคน
มันจะเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าป้องกันไม่ได้อย่างที่อาจารย์บอก ครับ ใช่ใช่
แต่ถ้าเรารู้และป้องกันทางรัฐหาวิธีการป้องกันก็จะผ่อนหนักเป็นเบา ครับ
จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ฮะอาจารย์สมมติถ้าวิธีป้องกัน

สถานการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ภาพรวม
ก็น่าจะน่ายังยุ่งอยู่ ดูค่อนข้างค่อนข้างจะหลายเรื่องชุลมุนด้วยนะครับชุลมุน ครับ
ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีไปเลย
มกรามาเลย มีดาวดวงไหนที่มันย้ายและส่งผลอิทธิพลอะไรเกี่ยวกับการเมืองบ้างคะอาจารย์ ครับ
ก็มีอันนี้ย้อนกลับไปปีหกห้านิดนึง
เพราะว่ามันจะไปเชื่อมต่อกัน
ก็คือดาวมฤตยู
มฤตยูเนี่ยตอนนี้ออกออกไปจากลัคนาเมืองแล้ว
ราศี เมษ นะครับ ราศีเมษออกไปเข้าพฤษภ
ก็ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า
แต่จะถอยหลังกลับมาในต้นธันวา

แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปอีกอีกสั้น

ต้นปีหกหก แล้วก็พอย้ายอีกทีก็ออกมาเลย

อาจจะส่งผลตั้งแต่ปลายปี
หกห้า หมายถึงธันวา

นะฮะ หรือความวุ่น อืม
วุ่นค่อนข้างจะอลละวนนิดนึง
คืออาจจะการขัดแย้งกันเยอะ อืม
ก็เหมือนมี การโจมตี
ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นช่วงที่เรา อาจจะเหมือนทำไม
นะครับ แล้วก็ในปีหน้า

ก็ยังมีดวงดาวใหม่ๆนะครับ ที่จะขยับในปีหกหก
เรามีดาวดาวศุกร์นะครับ ที่จะมีการขยับ เข้าราศีกุม เข้าราศีกุม
อันนี้ในวันที่ ยี่สิบห้ามกรานะครับยี่สิบห้า
อันนี้อันนี้ก็ส่งผล จะว่าทุกด้านเลยก็ได้ มีมาตั้งแต่เรื่อง โรคภัยไข้เจ็บ นะครับ ค่ะ อืม
ใช่อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ว่าสำคัญอาจจะมีเพิ่มเข้ามาอย่างที่บอก
เพิ่มจากปีปี หกห้า นะครับ แล้วก็เรื่องทางการเมือง ค่ะ อืม
มีดาวเสาร์ย้ายวันที่หนึ่งมีนาหนึ่งมีนาหกหก อันนี้อันที่สำคัญตรงที่ว่าเสาร์นี่จะหมายถึง ครับ
หมายความว่า อาจจะมีอะไรความคิด นะขัดขัดกัน อ๋อ พวกสีกากี พวกสี เขียวต่างๆ จะมีความ ขัดแย้งกันเหรอฮะ อา ครับ ก็ ทั้งหมด เลยหมายถึงคนที่มีอำนาจ นะครับ อันนี้ควรจะ ควรจะมาคุยกัน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดาวย้ายใหญ่มากอาจารย์หนึ่งในการย้ายใหญ่แล้วสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับประเทศไทยก็คือเดือน
ตุลาคม สิบเจ็ด ตุลาคมใช่ไหมอาจารย์ ดาวราหู ย้าย เกิด อะไรตรงนั้นมาฮะอาจารย์สถานกสิบเจ็ดตุลา ราหูย้าย นะครับก็
ราหูย้ายนี่มาอยู่ในภพก็ถือว่าภพวินาศของบ้านเมือง ภพวินาศนะครับ แล้วก็ ก็น่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะไม่ไม่ไม่ใช่เป็นปกติ ครับโอ้โห ครับ อืม
จะมีอะไรไหมคะอาจารย์ รูปโฉมโนมพันธุ์เราจะจะเปลี่ยนแปลงหรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ต้องระมัดระวังไหมในช่วงนั้น
ก็ระวังเกี่ยวกับน่าจะการเมือง นะครับ การเมืองน่าจะเกิดการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ครับ

จะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเหมือนเหมือนอย่างที่ผ่านมาเดือนตุลาค่อนข้างเป็นเดือนอาถรรพ์นะอาจารย์

จะเรียกว่าเป็นตุลาอาถรรพ์ก็ได้
มันจะใหญ่พอๆกับ สิบสี่ ตุลา หก ตุลาอย่างที่ที่ผ่านมาไหมฮะ
มันก็น่าจะเยอะนะรู้สึกจะเยอะปีนี้
มีการนองเลือดมีการเปลี่ยนแปลง
หรือ อาจ จะมีหลาย ๆ อย่างมารวมกันปัจจุบัน ทันด่วน
เราจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไหมฮะอาจารย์
จะมีการเลือกตั้งไหมสิ่งที่ผมกำลังจะถาม

มี เพราะฉะนั้นมีการเลือกตั้งสิ

ถ้าไม่ใช่เลือกตั้งก็จะมีนายกอีกแบบหนึ่ง อีกแบบ

แล้วก็สนับสนุนขึ้นมาเป็นผู้นำแบบชั่วคราว
เพื่อให้เกิดการเลือกตั้งอะไรอย่างนั้นใช่ไหมตามดวง อ่า ตามประวัติศาสตร์เคยมีแล้ว ก็เป็นได้ อืม ครับ
นายกคนใหม่ของประเทศไทยนะครับ

อายุก็คงจะห้าสิบหรือหกสิบ
เป็นนักการเมืองไหมหรือเป็นบุคคลในเครื่องแบบ

คือนักธุรกิจ ยังยืนยัน
คำนั้น ก็ยังยังยังเป็นไปได้อยู่ ครับ อ่าเป็นผู้ชาย อยู่นานไหมฮะ

คำถามที่ประชาชนส่วนใหญ่อยากรู้นะฮะ
ไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะดีขึ้น
หรือว่าจะเลวร้ายลงฮะอาจารย์
ของเราจะดีขึ้นในอีกสองปีข้างหน้า
แต่ตรงนี้อาจจะขึ้นมาเพื่อแก้ไขเหตุการณ์

และหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้ง
แล้วอีกสองปีประเทศไทยก็จะก้าวพ้นคำว่าวิกฤต

กลับมาแน่นอน ครับ

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะ เรื่องภัยธรรมชาติเป็นไงบ้างครับอาจารย์

รุนแรงกว่าปีก่อนๆ

แล้วประเทศไทยเราก็น่าจะมีนะครับ

น่าจะมีแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเกิดในในช่วงเดียวกัน
อาจารย์เคยทายหรือว่าหมอดูหลายคนเคยทายเอาไว้นะครับ
ผมถามอาจารย์เพื่อเป็นความรู้นะฮะ
มันจะมีสึนามิในอ่าวไทยด้วยเหรอฮะ

ในปีหน้าเหรอฮะ ใน
ในปีหน้าน่าจะน่าจะมีมีทางเป็นไปได้ครับ

คิดว่าถ้าเกิดก็ยังยังไม่ได้ขนาดใหญ่

ก็ไม่ได้เหมือนจุดเดิมใช่ไหม

ครับ เพราะว่าเราไม่เคยเกิดที่นั่น นะครับอืม

เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมมากมายอาจารย์

แผ่นดินไหวต่างประเทศแล้วก็เชียงใหม่

เพราะว่าตึกรามบ้านช่องเราก็ไม่ได้ดีไซน์มา

คำถามก็คือในปีนี้จะมีความเสียหายไหมฮะ
เพราะมันดูเหมือนใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อย

ปี หกหก น่าจะใหญ่กว่า
มันจะมีในภูมิภาคไหนฮะอาจารย์

ถึงถ้าแผ่นดินไหวก็น่าจะทางเหนือ

ได้รับรู้หรือว่าเป็นจุดศูนย์กลางในของการแผ่นดินไหวฮะ

ตึกรามบ้านช่อง ล้มแล้วก็ทลายลงไป

ทุกวันนี้ที่เราคุยกันยังแทบบางพื้นที่

เป็นภัยพิบัติเหรอฮะหรือว่าเป็นการบริหารที่ผิดพลาด

เพราะว่าเราอาจจะมี พายุเข้ามา พายุ

เพราะ โลก อาจ จะเป็นเพราะ โลกเรามันเริ่มเปลี่ยนไป ยัง โชคดีที่ มันสลับกันบ้าง
คำถามก็คือในในกรุงเทพนะฮะใจกลางเมืองหลวงนะฮะ
จะมีน้ำท่วมมาเหมือนหลายปีที่ผ่านมา

เราเคยเห็นคลองวิภาวดีเราจะมีครั้งหนึ่งเหรอ

จากภัยพิบัติไม่ใช่จากเรื่องราวของ

นี่ปลายปีเราเห็นไฟไหม้ตามแบบ

มันจะเป็นต้นกำเนิดของโรคภัยด้วยใช่ไหม

เป็นการเตือนเพื่อให้หน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบ

ซ้อมเอาไว้มากครับผ่อนหนักเป็นเบา

มันมีเหตุการณ์ดีให้พวกเราได้อิ่มอุ่นอิ่มหัวใจบ้างไหมฮะอาจารย์ในปี สองพันห้าร้อย
ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราเราจะมีข่าวดีเรื่องการกีฬา อืม อยู่หลายช่วง

น่าจะมีอันนี้เป็นข่าวดีที่เราไม่เคยมี

ฟุตบอลนี่ ปีหน้าจะดีขึ้น

อนาคตแต่ปีหน้าก็ถือว่าขยับขึ้นไป
จะมีข่าวดีมีดาราที่เป็นขวัญใจ

ถือว่าเป็นเรื่องดีๆให้ทุกคนได้แช่มชื่นหัวใจ
ท่ามกลางข่าวร้าย ๆสุดท้ายแล้วอาจารย์ฝากอะไรถึงแฟนๆเนี่ยครับ ใช่
เราอาจจะคุยกันเรื่องร้ายนะทุกๆปีแต่ว่าเป็นเรื่องร้ายที่มีทางออก
ไม่เกิดก็ดี นะฮะอาจารย์ฝากอะไรถึงถึงแฟนๆนะครับ
ก็อยากจะฝากว่าคือคำทำนายเนี่ย มันอาจจะดูค่อนข้างรุนแรง ครับ อืม
แต่ว่าอันนี้คือการพยากรณ์ที่ย้ำๆกันนะครับ เป็นการพยากรณ์มันอาจจะ
บางอย่างมันก็มันอาจจะดูแรงแต่ว่า อันนี้เราก็เราก็ฟังไว้
เพื่อเพื่อที่เราจะได้ระวังระวังตัวหรือเลี่ยงอะไรบางอย่าง
อันนี้จะช่วยได้หรือไม่เราก็เราก็ทำบุญของเราไป
ตรงนี้จะช่วยให้ทุกอย่างมันกลายเป็นเบา

หมั่นสวดมนต์อะไรเนี่ยบริจาค
ครับ ทำบุญทำ ทานทำ ทานอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยถ้าเราไม่เชื่อเรื่องอภินิหารเราเชื่อเรื่องการให้นะ
ให้ต่อก็ดี ที่สุด นั่งสมาธิก็ได้ให้ ต่อ ใช่

ได้สมาธิได้กำหนดจิตใจถ้าเราไม่เชื่อเรื่องบุญกรรม
หรือบริจาคโลหิตก็ได้ถ้าเราถ้าเราบริจาคได้

โปรดติดตามตอนต่อไป